ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
มีช้างเผือกสำคัญที่ขึ้นระวางเป็นช้าง
คู่พระบรมีถึงสิบเชือกด้วยกันนะคะ
หนึ่งในนั้นเป็นช้างที่มีถิ่นกำเนิดไกล
ถึงจังหวัดยาลาซึ่งมีประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายค่ะ
อยู่ในพื้นที่เป็นกรณีพิเศษเพื่อร่วมพระราชพิธีก่อนขึ้นระหว่าง
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
อนุสรณ์พระเสวตสุรคชาธาน ตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองยะลา
ในสวนสาธารณะสนามช้างเผือก
สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงช้างพลายเผือก
ที่ชาวยะลาพร้อมใจกันน้อมกล้าวน้อมกระหม่อม
ถวายเป็นช้างเผือกคู่บารมี
ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า
พระเสวสุรคชาธาน บรมนฤบาล สวามิภักดิ์สุภลักษณ์เนตราธิคุณ
ทศกุลวิสิตพรมพงศ์อดุลยวงศ์ตามพหัตถี
ประชาชนะสวัสดี วิบูลยศักดิ์อัครสยามนาถสุรภา
หนมงคลสารเลือดฟ้า
พระเสวสุรคชาธานหรือคุณพระเสวตเล็ก
ถูกพบโดยนายเจ๊เฮงหารตี กำนันตำบลกาลออำเภอรามัน
ขณะนำช้างของตัวเองไปเลี้ยงที่ชายป่า
ระหว่างนั้นก็มีลูกช้างสูงประมาณหนึ่งเมตร
พลัดหลงจากแม่ และไปคลอเคลียอยู่ใกล้ช้างของนายเจ๊เฮง
เขาจึงจับลูกช้างป่าตัวนั้นกลับไปเลี้ยงไว้
เพราะเห็นรูปภัณฑ์แตกต่างจากช้างทั่วไป
โดยมีเรื่องเล่าถึงความอัศจรรย์ของลูกช้างตัวนี้ว่า
ช่วงที่นายเจ๊เฮงนำไปเลี้ยงดู
วันหนึ่งมีสุนัขป่วยหนักใกล้ตายชื่อเบี้ยว
ได้กินน้ำที่ใช้อาบตัวคุณพระอาการป่วยกลับหายไป
นับแต่นั้นมาสุนัขตัวนั้นจึงได้เฝ้าติดตามคุณพระเสวตเล็กเรื่อยมา
เมื่อเรื่องราวถูกร่ำลือเล่าต่อกันไปทั่ว
พันตำรวจเอกสิริคชหิรัญ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
จึงติดต่อขอนำลูกช้างป่าไปเลี้ยงไว้ที่จวน
จากนั้นได้ประสานให้สำนักพระราชวัง
ส่งผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบคุณสมบัติ พ่อผมเนี่ยเป็น
รถของท่านผู้ว่า พันตำรวจเอกพิเศษสิริโคชชัยรัน ถ้าอยากจะทราบชื่อชา อยากจะรู้จักท่านมากกว่านั้นก็คือท่านรู้จักนาถภูวนัยเนี่ย นาถภูวนัยนี่ก็จะเป็นบุตรของท่าน ท่านผู้ว่าสิริ พอเดินกลับบ้าน ต้องผ่าน คือถ้าถ้ามองจากบ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย

พอเอามือไปสัมผัสปุ๊บก็จะมีความรู้สึกว่า เออเขา เป็นเพื่อนเนาะ
เป็นช้างป่า ก็เอามามามา

จะให้ให้ ที่ทำการของ จังหวัดเนี่ย ทำหนังสือกำคมทูลไปที่สำนักราชวัง
อาจจะเป็นกองคชลักษณ์เพื่อจะดูว่า ช้างตัวเนี้ย เข้าหลัก อะไรหรือไม่ยังไง
เราก็มีหน้าที่ในการดู เขายังไม่อดนมนะ
เราก็ เอา นมนมผงผสมข้าวต้ม แล้วก็คลุก นะฮะ
แล้วก็ เนี่ยจับจับงวงเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะป้าย แล้วก็จับอย่างเงี้ย
พอทำอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะ พอเสร็จปุ๊บเราก็จะจับแล้วก็
ผมว่ามันเป็นความรักผูกพันนะ
เห็นเขาวันนั้นแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้อง
ต้องดูแลเขาอะเพราะเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หนึ่ง
สำนักพระราชวังได้ส่งพระราชวังเมือง อดีตเจ้ากรมช้างต้น
ไปตรวจพิจารณาคชลักษณ์ ในที่สุดก็ยืนยันว่า
ลูกช้างพลายเผือกลูกเถื่อนตัวนี้สมบูรณ์ด้วยมงคลลักษณะ
ถูกต้องตามตำราคชลักษณ์เป็นช้างสำคัญ
อยู่ในพรมพงศ์ตระกูลจำพวกช้างสิบหมู่ ชื่อดามพหัตถี
สมควรขึ้นระวางเป็นพระยาช้างต้นคู่บารมี
จากนั้นพระราชพิธีงานสมโพธิและขึ้นระหว่างพระเสวตสุรคชาธาต
ตามโบราณราชประเพณีจึงถูกจัดขึ้นที่บริเวณสวนสาธารณะ
จังหวัดยะลาอย่างยิ่งใหญ่ตลอด สาม วัน สาม คืน
ของวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
พระราชพิธีเริ่มตั้งแต่การถวายช้าง การสมโภชและการขึ้นระหว่างช้างต้น
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปประทับแรม
ที่จังหวัดยะลาเป็นกรณีพิเศษ เพื่อร่วมนาทีสำคัญของการประกอบพระราชพิธี
รับช้างคู่พระบารมีเป็นช้างลำดับที่สามนับแต่ทรงขึ้นครองราชย์
เพราะว่างานพิธีสมโภชช้างเผือกเนี่ยเป็นงานที่ใหญ่มากๆเลยนะของจังหวัดยะลา
จะมีช้างทุกเชือกเลยที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ย
ผมว่าเป็นร้อยเชือกนะ ที่มาร่วมในพิธีอะ
แล้วในในในช่วงของสมเด็จพระเสวตเนี่ยท่านจะเดินรอบเมือง
แต่ช้างเนี่ยเวลาเดินเนี่ยร้อนๆเนี่ยเขาจะรู้ไง
เวลาเวลาเวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะเดินอย่างนี้ใช่ไหม
แต่พอร้อนเนี่ยเขาจะเดินแล้วรีบยก
เดินแล้วรีบรีบยกแล้วเราก็เอาน้ำ
พอเราเดินปุ๊บเราก็ราดน้ำราดน้ำเพื่อเพื่อจะ

แต่แต่จะตื่น แล้วพระเสวตเนี่ยจะตื่นเสียงแตรแตรสัง
จะจะเขาจะกลัวเขาจะตื่น
แล้วเราก็ต้องไปประกบเขาตลอดตลอดเหนื่อยครับ
คิดว่าเหนื่อยแล้วก็ มีความรู้สึกว่า
มันไม่ใช่กิจวัตรประจำวันของเรา
มันจะมี คนเยอะมาก จะมีข้าราชบริพารเยอะมาก
จะมีหัวหน้าส่วนราชการ เยอะมากครับ ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากครับ
ชาวยะลาเราภาคภูมิใจมากหนึ่ง ช้างเผือกตัวนี้เกิดขึ้นในจังหวัดยะลา
แล้วก็พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาจังหวัดยะลาเป็นกรณีพิเศษอีก
ก่อนหน้านั้นก็เสด็จแล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อยสองก็เคยเสด็จ
แต่ว่าปีนี้ปีที่ถวายช้างเนี่ยเป็นเป็นกรณีพิเศษอีกนะครับ
ก็ถือว่าเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวยะลา
นอกจากพระเสวตสุรคชาธานจะเป็นช้างเผือกคู่บารมีประจำรัชกาลแล้ว
ยังกลายมาเป็นพระสหายในวัยพระเยาว์
ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วย

ที่ ครั้งหนึ่งเด็กบ้านนอกได้มีโอกาส

คือได้มีโอกาสกราบพระบาทของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยสามครั้ง
ในขณะที่ เก้า ปีถึงสิบปีนะครับ
แล้วยังจำที่พระองค์ได้ตรัส
บอกว่าแล้วเจอกันนะพระสหาย
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ คนธรรมดาคนหนึ่งได้มีโอกาสนะฮะ
แล้วก็คิดว่าการที่เราได้ดูแลช้าง หนึ่งตัวนั้น
แล้วก็วันต่อมาเนี่ยเขาเป็นช้างคู่พระบารมี
และเราเราได้มีโอกาสได้ดูแล
เป็นความปลาบปลื้มครับที่ ที่ได้ดูแลแล้วก็ทำเพื่อเพื่อพระองค์ด้วย
หลังพิธีสมโพธิขึ้นระหว่างเป็นช้างเผือกคู่บารมีประจำรัชกาล
พระเสวตสุรคชาธานได้
ย้ายไปยืนอยู่ที่โรงช้างต้นพระราชวังดุสิต
โดยมีเบี้ยวได้ติดตามไปอยู่ด้วย
ก่อนที่พระเสวตเล็กจะล้มเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่
แต่แม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
แต่ชาวยะลายังคงทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

และยังระลึกถึงพระเสวสุรคชาธานที่มีถิ่นกำเนิด
เกิดอยู่ในหัวเมืองชายแดนใต้ไม่เคยลืม